ชาอ๋อเหรอมันยังไงกัน

เขามีการโพสต์คุณผู้ชมเห็นไหม

ถึงใคร โอ้ก็เนี่ยพี่อุ๋ยที่ฉันอ่านตามที่เขาโพสต์นะโพสต์ว่าแบบดูตัวเองก่อนไหม โพสต์อย่างนี้เหรอ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามคุณแต๊งพงศกรเหมือนกัน
เดี๋ยวฟังการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของคุณแต๊งหน่อย
คือถามหลังจากตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีด้วยนะ
แล้วก็มันก็มีประเด็นที่แบบโพสต์เพิร์สอะไรด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ กลัวเขาจะฟ้องไหมคะ

ถ้าเกิดเขาเก่งกฎหมายจริงลองไปหามาแล้ว
ก็มาดูว่าทีมกฎหมายของที่บ้านผมใครจะเก่งกว่ากัน
มันยังไม่มีมันคือยังแบบ
ทั้ง ทั้ง อำนาจหน้าที่ทางกฎหมาย
ในการสืบหาข้อมูลหลักฐาน
เขามีเยอะกว่าพวกสื่อมวลชนอีก
นี่แล้วเหมือนกับคุณแต๊งมีแฮชแท็ก
กล้าฟ้องกูปะล่ะ อย่างนี้ค่ะพี่อุ๋ย
แต่ขอออกตัวว่าไม่รู้จริงว่าคุณแตงหมายถึงใคร ก็ก็เนี่ยเขาแฮชแท็กไว้อย่างเงี้ยเนาะ ใช่ค่ะแต่ที่บอกว่ามันเป็น
ประเด็นที่ไปพาดพิงทนายเดชาก็เพราะว่าทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกกับทีมข่าวว่า ครับ
เมื่อเช้าก่อนออกไปฟัง
ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโม
มีตำรวจยศในพลเลยนะ

ว่าคุณแต๊งหมินประมาททนายเดชาหรือเปล่า

ใช่ตำรวจระดับในพลส่งมาให้ทนายเดชาดู
นายเดชาว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
เขาบอกว่าทนายเดชาขออนุญาตนะคะ
เขาเรียกว่าทนายขยะทนายไร้ประโยชน์
แล้วก็มาหาเรื่องคุณหมอเป็นโคศกให้ตำรวจ
อันนี้ทนายเดชาเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับคุณแตงไหมคะ ก็ก็ ก็ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้อง
ก็อย่าอย่ามายุ่งเกี่ยวเลยนะครับสมเพศใช้คำว่าสม
ทำไมอะคะ มันมันดูเท่ดีคำว่าสมเพศเวทนา
แตงโมนะโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง มันเป็นเรื่องที่น่าสมเพชมากนะสมเพชเวท
นานะครับ อืม อืม ก็ส่วนตัวก็ถือว่าไม่ไม่ได้โก
แต่คุณแต๊งไม่ได้บอกว่าหมายถึงทนายคนไหนนะ
คือถ้าอ่านจากโพสต์ก็ไม่ได้ระบุชื่อ

ก็อาจจะแบบพาดพิงว่าใครก็ว่ากัน

อาจจะยุ่งอยู่เลยไม่ได้จุ๊กรู